โอ้โหโชคร้ายมากมากถูกหลานชายเนี่ยทำร้ายจนเสียชีวิตค่ะ
หลานนี่หลอนยาบ้าบุกมาในบ้านลุงนะครับ
ทำร้ายร่างกายลุงแล้วใช้เหล็กเนี่ยฟาดเข้าที่ศีรษะนะครับ
เช้าวันนี้นะฮะสพเมืองจังหวัดเลยนะครับ
ได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบในบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
พบว่านายคำไผ่อายุหกสิบแปดปีเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
เป็นบ้านของลุงคำไผ่แกเองเลยนะฮะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลกกดูอำเภอเมืองจังหวัดเลย
พบบาดแผลที่ศีรษะยาวสิบห้าเมตรลึก หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร
ข้างศพเนี่ยมีมีดพระ ยาวสิบห้าเซนติเมตรนะครับลึก หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรนะครับ
แล้วข้างศพของลุงคำไผ่ มีมีดพระนะครับกับท่อนเหล็กนะฮะ
ที่ตกอยู่ด้วยนะครับมีเศษผมติดอยู่ด้วย
มีร่องรอยการต่อสู้ในบ้านด้วย
มีเครื่องมืออุปกรณ์ไฟฟ้าพวกสว่านนะพวกค้อนพวกขวานนี่เห็นไหมฮะ
ไขควงเนี่ย กระจายอยู่ทั่วบ้าน
หน้าบ้านมีรถจักรยานยนต์ของลุงคำไผ่จอดอยู่คันหนึ่งนะฮะ
ลูกชายนะครับบอกว่าพ่อเนี่ยเป็นช่างก่อสร้างรับจ้างทั่วไป
จะมานอนที่บ้านในสวนยางพาราคนเดียว
ช่วงเช้ามืดนะครับแฟนของลูกชายก็มาหาพ่อที่บ้าน
มาดูพ่อที่บ้านตามปกติมาถึงเพราะว่าเสียชีวิตแล้ว
ยืนยันว่าพ่อไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครนะฮะ
ตำรวจก็ต้องไล่ตรวจสอบไล่สืบสวนแล้วฮะเพื่อหาตัวคนร้ายนะครับ
สุดท้ายไปจับได้นะฮะ ชื่อนายอดิเรกศรีชมพูหรือว่าในตุ้ม
อายุสามสิบสองปี ไปอยู่บ้านเนี่ย ห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เป็นบ้านยายของในตุ้ม นี่ก็คุมตัวไปนะฮะ
ขึ้นรถไปสอบสวนที่สพเมืองจังหวัดเลย ในตุ้มนี่มีอาการหลอนนะครับ
พูดจาไม่รู้เรื่อง แล้วก็บอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงค่ำนะฮะ
ทุ่มไปหาผู้ตายแล้วมีปากเสียงกัน ก็เลยจับหัวผู้ตายเนี่ยนาบ กับรถไฟฟ้า
แล้วเอาเบาะเนี่ยทับกระแทกอีกหลายครั้ง บอกว่าอย่างนี้นะ แล้วยังเอาเหล็ก
ท่อนเหล็กเนี่ย ฟาดใส่หัวผู้ตายอีกครั้งหนึ่ง จนลุงคำไผ่แกเสียชีวิต โอ้โห
นี่บ่ายวันนี้นะฮะตำรวจก็เลยคุมตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
นี่รถไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านอะเป็นลักษณะแบบเนี้ยแล้วก็เอาเอาเบาะทับเข้าไปอีก
ใช่ บอกเอานาบ นี่แบบนี้แล้วก็เปิดเบาะแล้วก็เอาเบาะเนี่ยทับ
เหมือนเอาเบาะตีลงไปอย่างนั้นนะคะ แล้วไปเอาเอาเหล็กฟาดอีกทีนึงนะ
คือลุงแกเสียชีวิตเลยอะวันนี้ก็คุมตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะ
ก็ยังพูดจาไม่รู้เรื่องอยู่ฮะเนี่ย
การตอบคำถามการพูดกัญจาคือพฤติการคุณที่ก่อเหตุไปนี่โหดเยี่ยมมากนะ
ก็ฆ่าคนไปคนหนึ่งอะ
ทุกผู้ชมครับคุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเรา
วันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ ที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
ได้เจอกับเพื่อนบ้านของลุงคำภัยนะครับอ่าบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนหกโมงเย็นเนี่ย
เห็นในตุ้มผู้ต้องหาเดินเข้ามาในซอยบ้าน ถามหาเพื่อน เพื่อนของในตุ้มเองนั่นแหละ
แต่ไม่เจอไม่มีใครเลยนะ ในตุ้มก็เลยเดินไปที่บ้านของลุงคำไผ่
ทุ่มครึ่งเนี่ยได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน สักประมาณสามสิบนาที ก่อนที่เสียงจะเงียบหายไปนะครับ
ขณะเดียวกันเจ้าของร้านค้าแถวนั้นนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนสี่ทุ่มกำลังจะปิดร้าน
ตุ้มนี่เดินมาขอซื้อยาเส้น และขอเซ็นเอาไว้ก่อน นี่พี่เจ้าของร้านค้านะ
พี่แกบอกแกไม่ขายให้นะเพราะว่ากำลังจะปิดร้านอยู่แล้วนะ
เกี่ยวว่าจะทรงมาเซ็นอะไรหรอกแต่จะปิดร้านแล้วในตุ้มก็เลยโวยวาย
กระชากคอเสื้อตาของเธอนะฮะ ที่อยู่ที่ ร้าน เอ้า เล่นคน เก่งกับคนแก่ตลอด
นี่จนตาเนี่ยบาดเจ็บตัดสินใจรีบปิดประตูร้าน
ตุ้มยังไม่หยุดนะเอาเก้าอี้เนี่ยมาทุ่มมาทุบใส่ประตูร้าน
เอาเสียมจากบ้านข้างเนี่ยเดินถือไปถือมาอยู่หน้าร้าน
ปล่อยลมยางรถจักรยานยนต์เธออีก โอ้โหตายตายตาย
ก่อนที่ในตุ้มเนี่ยจะไป ซึ่งกล้องวงจรปิดที่ร้านเนี่ยนะฮะ
ของพี่น้ำอ้อยนะ ยังสามารถนี่เห็นไหม
นี่ปิดร้านไปแล้วนะฮะยังอารวาสอยู่เลยสี่ทุ่มสิบเจ็ดนาที
แสดงว่าไปก่อเหตุกับลุงคำไผ่มาแล้ว แล้วยังนี่ยังคลั่งอยู่มาที่ร้านค้าตรงนี้นะฮะ ค่ะ อืม
ช่วงที่โวยวายไปเอาเสียมชาวบ้านของบ้านหลังข้าง
หมาแถวนั้นนี่เห่าเสียงดังเลยนะฮะ นี่เห็นไหม

แล้วในตุ้มก็หายไป เช้าวันนี้ไปจับได้ที่บ้านยายของในตุ้ม
ยายของในตุ้มนะครับคุณยายแก้วนะอายุแปดสิบสี่ปีแล้วบอกว่า
ก่อนที่หลานชายจะถูกจับเนี่ย มาขอเงินสี่สิบบาท
บอกจะเอาไปซื้อมาม่า แล้วไปซื้อมามานั่งต้มกินที่บ้าน
ไม่นานตำรวจมาจับตัว ยายแก้วยอมรับนะครับ
บอกว่าหลานชายเนี่ยติดยาเสพติดพาไปบำบัดมาเมื่อสองสามปีก่อน
แต่ช่วงหลังเนี่ยไม่ได้ไปรักษา ก็เลยเกิดอาการหลอน
เคยทำร้ายพ่อแท้ด้วย ขณะที่ญาติของลุงคำไผ่นะครับ
วันนี้ก็ นำร่างของคุณลุงเนี่ย มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
เป็นบ้านอีกหลังนึงไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าตำรวจบอกว่า
ปมเหตุที่แท้จริงนะฮะคือมันไม่ใช่เรื่องของ
ความบาดหมางเรื่องอะไรทั้งสิ้นมันเป็นเรื่องของยาเสพติด
รู้จักกับในตุ้มแต่ภายหลังเนี่ยฝั่งผู้ตายเขาไปบำบัด
รักษาจนหายขาดแล้ว คาดว่าในตุ้มอะ ค่ะ
อาจจะไปขอเงินหรือจะไปขออะไรก็แล้วแต่
ที่บ้านของผู้ตายแต่ไม่ได้หรือถูกปฏิเสธ
ก็เลยคลั่งแล้วก็ทำร้ายเขาจนเสียชีวิต
แล้วเดินไปที่ร้านค้าใช่ไหม ค่ะ
จะขอยาเส้นขอซื้อแต่เซ็นไว้ก่อน
เขาก็ไม่ให้ เขาปิดร้านเพราะว่าสี่ทุ่มเขาปิดร้านอยู่แล้ว
กำลังจะปิดร้านคลั่งอีก
กระชากคอเสื้อคุณตาเจ้าของร้านอีก ดีนะปิดประตูทัน
ตุ้มถูกแจ้งข้อหาเสพยาเสพติด
แล้วก็ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้
จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ
วันนี้ยังหลอนมึนอยู่เลยเนี่ย